ประชุมสภาในวันนี้มีกระทู้ถามสดนะครับที่เกี่ยวข้องกับกรณีการลอบทำร้าย
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ยังจับกลุ่มตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีไม่ได้
การอภิปรายในสภานั้นมีการขยายผลออกไปหลายเรื่องนะครับ

ท่านจิรายุก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ ผมก็เป็นห่วง โอ้ท่านประธานถ้าพูดอย่างนี้เนี่ย ประธานสภาพูดแบบนี้ประเทศไทยอยู่ไม่ได้เลยนะครับ พี่น้องสื่อมวลชน
ท่านประธานข่มขู่กันอย่างนี้เลยนะฮะ ผมไม่ได้มีลักษณะที่จะไปข่มขู่อะไร แต่ว่า บังเอิญพูดไปด้วยความเป็นห่วงเป็นใยท่านจิรายุนะครับ
จากเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายนายศิรวิทย์เสรีที่วัดนักกิจกรรมทางการเมืองอาการสาหัส
เรื่องเกิดข้างถนนแต่สะเทือนถึงสภาผู้แทนราษฎรที่เมื่อวานนี้ฝ่ายค้านตั้งกระทู้ถามสด
โดยนายจิรยุห่วงทรัพย์สสกทมพรรคเพื่อไทยเป็นปมกล่าวขานอยู่ซอยเดียวกันต้องระวังตัว
ส่งผลให้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้รองประธานสภาสุภชัยโพสุ
ได้กล่าวขออภัยเพราะไร้เจตนาข่มขู่เพียงต้องการสร้างบรรยากาศไม่ให้เคร่งเครียดจนเกินไป
รวมถึงการกล่าวถึงเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายจ่านิวของสสฝ่ายรัฐบาลที่บอกว่าไม่ได้มีค่ากับทุกคน เมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่ผมนั่งฝั่งนี้เนี่ยท่านประธานครับมันมีสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเดินมาล็อบบี้ผมหลายรอบมากเลยนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามาพูดกับผมเพื่ออะไรชื่อนิโรธสุนทรเลขาพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าอยากจะตำหนิติเตียงรัฐบาล ข้อความที่ผมพูด

คือผมพูดกับเขาชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจว่าผมพูดเรื่องอะไร
อ่าท่านก็ได้อธิบายพอสมควรแล้ว เชิญนั่งครับ งั้นผมต้อง
นายนิโรธชี้แจงเพิ่มเติมในวันนี้ว่าเจตนาที่ได้ชี้แจงกรณีถูกพาดพิง
คือต้องการให้นายกรัฐมนตรีมีมาตรการในการดูแลนักกิจกรรมทางการเมือง
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นซ้ำอีก
คืออย่างนี้ครับเมื่อวานนี้ผมพูดกับท่านจิรายุว่า
ว่าชีวิตของจ่านิวนั้นน่ะ ไม่ได้มีค่าสำหรับทุกคน แล้วธีรยุเข้าไป
แต่ว่ามีค่าสำหรับคนบางคนที่รักเขา
คนบางคนหมายถึงว่าจำนวนมากที่รักเขานะครับ
และชีวิตของจานิวนั้นน่ะ เป็นเสี้ยวหนึ่งส่วนหนึ่งของความมั่นคงของประเทศ
เพราะว่าประเทศนั้นประกอบด้วยประชาชน เมืองและอาณาเขต
นั้นจึงเป็นเสี้ยวหนึ่งของเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงของประเทศ
นั้นท่านพลเอกประยุทธ์ก้าวเข้ามาเป็นนายก
ด้วยเจตนารมณ์ที่จะมารักษาความมั่นคงของประเทศ
ผมจึงจะขอท้ายในการหารือวันนี้ว่า
กับขอให้ท่านนายกได้มีบัญชาไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดคดีนี้
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เยียวยากับผู้ที่ได้รับความเสียหายครับ
ด้านอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
สสพรรคเสรีรวมไทยบอกว่าคดีนี้อาจจะจับแพะหรือแกะ
และกล่าวในฐานะเคยเป็นตำรวจประเทศไทยมีโจรอยู่มาก
คนรับจ้างติดคุกก็มากเช่นกัน
และคดีจานิวเกี่ยวเนื่องกับการเมืองและความมั่นคง
ยิ่งทำให้ไม่มั่นใจในการสอบสวนคดี
ส่วนการตอบกระทู้ถามสดที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

หากสุขภาพไม่ไหวก็ไม่ควรเป็นรัฐมนตรี

เพราะอะไรเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมือง
เกี่ยวความมั่นคงถูกไหม
มั่นคงไม่ได้หมายความมั่นคงจะมาสืบสวนสอบสวนได้นะ
แต่เบื้องหลังมันเกี่ยวกับความมั่นคง
ทั้งชีวิตเขาเคยทำงานสืบสวนสอบสวนหรือเปล่า
ถ้าไม่เคยอย่ามาพูดเลยเมื่อวานยังส่งผิดตัวมาเลย
ความจริงคุณประวิทย์ต้องมาชี้แจงดิ
เพราะคุณประวิทย์ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะเอาใครมาล่ะใช่ไหมไปไหน
สุขภาพไม่ไหวก็ไม่ควรเป็นแล้ว
เห็นมีชื่อเป็นต่อเป็นไปทำไม
ขณะที่การยื่นยติของฝ่ายค้าน

และติดตามการทำงานของหน่วยงานรัฐ
ต่อการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน
และการประทุษร้ายของประชาชน

จะเข้าสู่วาระการประชุมของสภาเมื่อใด
ส่วนความคืบหน้าคดียังไม่มีมากนัก
แม้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นมาเกือบหนึ่งสัปดาห์
มีการไล่กล้องวงจรปิดถึงยี่สิบตัว
และสอบปากคำพยานเกือบสิบปาก
เชื่อว่าชุดสอบสวนจะเร่งคลี่คลายคดี
ก่อนที่จะมีข่าวใหญ่เรื่องอื่นมากรบกระแสไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน